แล้วปลูกสร้างต่อไว้อย่างสวยงามบนพื้นที่สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะรวมไปถึงรถมอเตอร์ไซคันโปรดที่มีคนเคยเขียนข่าวไว้ว่ารถคันนี้เนี่ยคันละแปดล้านแต่น้าแอดบอกว่าจริงๆแล้วไม่ถึงแค่ล้านกว่าๆเองส่วนเรื่องผลงานเพลงใหม่เจ้าตัวตอบได้เจ็บจี๊ดถึงคนถึงใจคนทำเพลงยุคแปดสิบมาก แค่ะ ต่คาราบาวจะมีซิงเกิลใหม่
สกรูปบ้านของน้าแอดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูพี่แจ๊กกะรีนเขารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมด้วย